กัปตันแน็กชวนน้องต้านทุจริต ตอนไม่ลอกการบ้าน ไม่แซะตอนสอบ
น้องๆครับ ลอกการบ้านบ่อย
ระวังโดนคุณครูหักคะแนนทั้งคนลอกและคนให้ลอกนะครับ
การลอกการบ้านเป็นการกระทำที่ไม่ต่างจากการลอกเลียนแบบ
ฉกฉวยความคิดของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง
ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการทุจริตคอร์รัปชัน
มีความผิดทั้งคนลอกและคนให้ลอก
ที่สำคัญพอถึงเวลาสอบก็จะทำข้อสอบไม่ได้อีกด้วย
ลอกอย่างแบดระวังจะแซดตอนสอบนะครับ
บ๊าบบ่อยบ๊าบบ่อย
ทางที่ดีเราควรทำการบ้านเอง ซื่อสัตย์ต่อตนเอง
หากไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามเพื่อน ถามคุณครู
เพราะถ้าเราทำการบ้านได้ เราก็ย่อมทำข้อสอบได้เช่นกันครับ
กัปตันแน็กเชื่อว่าคะแนนของน้องๆต้องออกมาดีแน่นอนครับ
สังคมจะดีได้ต้องเริ่มต้นที่ตัวเรา
รวมไทยต้านโกง สนับสนุนโดยกองทุนปปช.